แต่ว่าดูข่าวนี้รับรองจะหิวต่อกันไปเลยยาวเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมจะพาไปดูเชฟคนเก่ง
เชฟคนนี้น่ารักตะมุตะมิเป็นฝาแฝดด้วย
สายฟ้าแล้วก็พายุนั่นเองคุณผู้ชมนี่

คือเมื่อเช้านี้หลังใส่บาทเสร็จค่ะ
สองจิ๋วเนี่ยก็จับมือกันแหมลุยเข้าครัวต่อเลยจ้ะ
แต่สงสัยน้องพายุเนี่ยจะถนัดสายรับประทานซะมากกว่า
ก็เลยปล่อยให้พี่สายฟ้านะโชว์เสน่ห์ปลายจวักค่ะ

กับเมนูผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะ
เป็นเมนูสุขภาพด้วยนะพี่แจ๊ค
อยากเห็นใช่ไหมคะว่าหน้าตาฝีไม้ลายมือพี่สายเนี่ยจะเป็นยังไง

แต่บอกเลยนะว่าครัวนี้พ่อครัวเขาอารมณ์ดี
ทำไปร้องเพลงไปด้วยพี่แจ๊ค

ฉันชอบทำอาหาร
ฉันรีบจับวันนี้นะ
พี่จับพี่จับตรงนี้ ลุกจับตรงนี้
จับตรงนี้จับตรงนี้พี่บอกให้จับ อ๋อมันอร่อย
ชิมไปแล้วเมื่อเช้าที่แล้ว ฉันชอบทำอาหาร

เคยกินแล้วไงแต่ครั้งนี้ทำเองนะคะแล้วก็บอกเลยว่าอร่อยเหมือนเดิม
ส่วนน้องพายุอะไหนมาขอชะโงกดูแป๊บนึงแล้วกัน
แล้วก็เคยคิดว่าแบบโอ๊ยถอยดีกว่าไม่เอาดีกว่า
ไปรอกินฟรีนะคะฝีมือพี่สายดีกว่าเออนะจ๊ะ
สงสัยจะได้นี่ดีเอนเอชอบเข้าครัวเหมือนคุณยายเขายายหนิงไง
จะบอกเลยว่าโตไปคุณพ่อคุณแม่สบายแล้วมีคนทำกับข้าวให้กินแบบนี้ค่ะ
พ่อน็อตไม่ชม แต่เมื่อสักครู่แอบเห็นพุงหน่อยนะนิดนึงนะคะลูก
เอ็นดูจังเลยนะคะอยู่บ้านได้อยู่กับครอบครัวเนาะ ใช่ค่ะ